เข้ามา ในไลน์ไทยรัฐนะคะพี่ก็ จะมาพูดคุยทักทายบางทีหนูมองไม่เห็นไงเพราะพี่ชอบเปิดร้าน ขาย top up มั่งขาย นู่นขายนี่แต่ถ้าใครนะอยากจะ เข้ามาเปิดร้านนะเราก็ ยินดีเปิดพื้นที่ให้ ไงคะ ค่ะ เหรอ อ๋ อ ค่ะ อะฮะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดใครอยากจะมาโปรโมทอะไรในช่องทางไทยรัฐของเราในไลน์ก็ส่งมาได้เลย และอยากจะได้มากเลยพวกร้านอาหารเด็ดๆน่ะ อืม
เรื่องเด็ด ๆ มานะ ไม่มีอะไรจะถามเราก็มีเรื่องมานำเสนอ โอ้ โหแน่นอนค่ะ ทั้งเรื่องราวความสวยความงามนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ท็อปมาเป็นไอดอลของ
การดูแลรูปร่าง เราก็มีเคล็ดลับมาฝากเหมือนกัน นี อ่า คุณผู้ชมห่ ลาย ๆ คนบอกว่าบางทีออกกำลังนะออกไปนาน ๆ แล้ว มันเบื่อไง ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะนำเสนอการออกกำลังกายแบบเขาเรียกว่าไม่ตกเทรนด์ปี สองพันสิบ
ไม่ตกเทรนด์ด้วยเรื่องอาหารการกินต่างนี่นะคะ
บอกว่ากินอย่างไรให้ผอมเออบางทีนะพี่นะออกกำลังกินนู่นกินนี่

แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะเชื่อว่าหลายคนนะคะสนใจนะ
บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขียนยังไงก็ไม่เป๊ะสักทีนึง ต้องจ้าง ช่างฮะ ไม่เขียนไม่ได้พี่ท็อป อ๋อฮะ โอเคเพราะ ฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันกับเรื่องราวแรกนะคะกับการเขียนขอบ ก็ไม่ต้อง เขียนค่ะ ไม่ต้องเขียน ถ้าไม่เขียนใช้แปะสติกเกอร์เอาค่ะ นี่ไงจะเป็นเรื่องที่เราเอามานำเสนอให้ คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ตาที่พี่ท็อปบอกว่าไม่ต้องเขียนที่ต่อไป แปะก็ได้นี่
เขาใช้อย่างไรนะคะ มันจะเป็นสติกเกอร์
แล้วก็เขียนระบายไปบนตัวสติกเกอร์ แล้วก็เอาไปแปะตาแบบนี้
แล้วก็ลอกออก นี่มัน ก็เป็น ง่ายมากเลยค่ะ แล้วเนี่ยดูสิ คือคือองศงองศาเนี่ยคือเป๊ะมากเลยไงคะ เออ ง่ายเนาะ
เหมาะเลยคนที่เขียนไม่เป๊ะเขียนพลาดบ่อยเนาะ
เร็วเพราะว่ารุ่นนี้ตาไม่ค่อยเห็นแล้วนุ้ยเขียนแล้วเส้นมันหยิก
ก็ต้องซื้อในออนไลน์ ราคา อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ แล้วแต่เว็บอ๋อ ออนไลน์

ในช่วงที่เขาลดราคาอาจจะเหลือ สองร้อยแปดสิบ

แต่ในเมื่อมาออกรายการเราก็ตอนนี้ราคาอาจจะขึ้นก็ได้

ไม่แต่ต้องบอกว่าเราสวยเป๊ะกันแล้วใช่ไหมคะ

เนี่ยมันเป็นเรื่องภายนอกนะแต่สุขภาพดีจากภายในเนี่ย
เราจะต้องดูแลอย่างตัวพี่เนี่ยชอบไปปั่นจักรยาน อ่าใช่

คุณศรีพันธ์ตอนนี้ไปหลงระเริงอยู่กับสามีที่ญี่ปุ่นค่ะ
ไปมาตอนนี้เนี่ยนะคะจะกลับวันที่
อุ้ยคุณเอาไปแค่ สิบสอง วัน สิบสองวัน
คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวสีพันธุ์ไม่ไปไหนพฤหัสหน้ากลับมาเจอกันแน่นอน

ก็อาจจะเรียกว่าไปเต้นได้น้อยหน่อยแล้วมันก็เลยแบบพอไม่ได้ไปเจอเพื่อนฝูงนะ

แต่ตอนนี้นะคะอยากจะนำมาฝากทุกคนอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ
ค่ะ เป็นการเทรนด์ใช่ไหมคะเป็นเทรนด์การออกกำลังกาย

มันไม่สนุกเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเป็นแก๊งไปเป็นทีม

ยกกวนกันออกไปเนี่ยนะคะทั้งแก๊งเนี่ย
หารวมกันไปเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีนะ

จริงๆ เพราะเวลา พี่ไปเต้นซุมบ้ากับพี่อ้น พี่ไก่ พี่น้องตีอะไรอะไร มองแล้วอ่าอ่า

แบบมันได้แบบมองกันนู่นนี่นั่นแล้วแบบว่าช่วยกันเชียร์ใช่ไหมคะ

เต้นเสร็จแล้วเรารวมมัดกันไปกินต่อ
เลือกอาหารที่มีประโยชน์ซึ่งน้องศรีอาจจะหงุดหงิด
แต่เขาจะกินเป็นส้มตรงส้มตำอะไรอย่างนี้ได้
ชาบงชาบูต่างๆได้ ชาบูได้ชาบูได้ผักน้ำนา
ใช่ค่ะ ก็ยังต้องบอกอีกนะคะว่าสำหรับเทรนด์ปีนี้นะคะ
ของเรานี้เหล่าเทรนเนอร์ที่เขาจะสร้างโปรแกรมเป็นกรุ๊ป
แล้วก็ทำให้กับทีมนะเขาเรียกว่าใครที่มา

เป็นโปรแกรมเลยเออเก๋จริงนะคะ
เขาบอกว่าจะร่วมมือกันแล้วก็ทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ

ก็จะมีการตั้งเป้าเอาไว้นะคะว่าปั่นให้ได้ สองร้อย กิโลเมตร
ต้นอยู่ข้างนอกแน่เลยอะ เออเป็นไปได้ ใช่ค่ะอันนี้ก็บอกว่า ถ้าเกิดเราทำเนี่ยมันจะสามารถเขาเรียกว่ามีเป้าหมายแล้วเราจะตั้งใจพิชิตเป้าหมายไว้ให้ได้อย่างดีที่สุดร่วมกัน โอ้โฮ แต่ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนไง ก็จะช่วยกัน อืม ค่ะคืออาจจะแบบคลาสนี้อาจจะเรามีเป้าเนี้ย แต่ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไร เ ดี๋ยวรอ คลาสหน้าเรา เราค่อยแบบก้าวไปด้วยกันจนถึงเป้าหมายว่าอย่างงั้นเถอะ ใช่ ค่ะ
เวลาเราพูดถึงการทำอะไรเป็นทีมแล้วทำแล้วแบบว่าร่วมมือร่วม
ใจกันแล้วได้ผลทรงประสิทธิ์สูงสุดทรงประสิทธิภาพสูงสุด ล่าสุดก็เก้าคนละเก้าของพี่ตูนบอดี้สแลม จริงพี่ท็อป
ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ว่าแบบ

แล้วพี่ตูนไม่ต้องพูดอะไรมากเขาทำให้เราเห็น

แล้วมาร่วมแรงด้วยนะคะทุกหมดทั้งหมด
ตรงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเงินเนี่ยเกินเป้าเนอะ

ไม่ได้กี่พันล้านแล้วเป็นพันกว่าล้านอะ

เราก็จะมารวมใจกันไปออกกำลังด้วยกัน
เยี่ยมเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองนะคะ

ดี เราไม่ต้องไปคนเดียวแล้ว
เราก็ไปกับเพื่อนเราต้องชวนเพื่อนกันไป
แต่อยากรู้เหมือนกันว่าเหล่าบรรดาเทรนเนอร์
เขาจะเซ็ตโปรแกรมอะไรยังไงบ้าง

แบบสมมุติว่าอย่างพี่ท็อปเนี้ยเต้นซุมบ้าอย่างเงี้ยคุณคุณครูเขา
บอกว่าสำหรับเซตของพี่ท็อปต้องมีจังหวะนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีอะไรพิเศษเนอะต้องรอติดตาม
นุกดีนะคะ รวมถึงว่าเวลาไปเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันนะพี่ท็อป
ไปเปล่าไปเปล่าแต่อยากให้คนนึงนะอย่าพูดว่าไม่ไปนะ
มันจะพากันพากันเขาเรียกว่าล้มทั้งขบวน
แต่นุ้ยเมื่อไหร่จะไปกับพวกเรา
ลูกโตลูกเอาอีกหนูขออีกสัก

แน่นะ ไม่งั้นหนูก็ให้นมเสร็จปุ๊บ แน่
พอลูกกล่อมหลับเราก็เข้าไปเต้น

ครูไปสอนเต้นแต่ได้มีโอกาส ริมแม่น้ำ นะ
แต่เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน
วันนี้เราพูดถึงเทรนด์การดูแลสุขภาพ

แต่กินอย่างไรให้ไม่อ้วนค่ะ